ตามกันต่ออีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนเอาใจช่วย
สำหรับกรณีที่น้องการเด็กชายวัยหกขวบที่พลัดหายไปจากบ้าน
ตามหากันอยู่นานสุดท้ายเจอแล้วแต่ว่าพบเป็นศพนะคะ
ถูกพบเป็นศพอยู่ที่สวนยางพาราของเพื่อนบ้าน
และล่าสุดสภาพที่พบก็คือน้องเหลือแค่หัวแล้วก็ลำตัวท่อนบน
สองข้างและร่างท่อนล่างขาดหายไป

แม่น้องการวัยหกขวบร้องไห้แทบขาดใจ
หลังพบศพลูกชายอยู่ในสวนยางพาราจังหวัดจันทบุรี
ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยเมตร

เป็นเจ้าของสวนยางพาราได้ออกตามหาน้อง
หลังผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเสียงตามสาย
ให้ช่วยกันตามหาน้องการอีกครั้ง
หลังยุติการค้นหาตอนสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยเลาะหาตามลำทานในสวนเพราะในสวนมีคลองขนาบสองข้าง
และพบว่ามีแมลงวันฮือขึ้นมาจากบริเวณหนึ่ง
เมื่อเข้าไปดูพบว่าเป็นศพของเด็กจริง
สภาพนอนตะแคงหูขวาแขนทั้งสองข้างและท่อนล่างหายไป

ศพเริ่มเน่าเปื่อยสภาพคล้ายถูกสัตว์กัดแทะ พอเลาะลงมาปั๊บก็มา เห็นแมงวันมัน คือ แมงวันมันแตกขึ้นมาเฮ้ยอะไรวะก็เลยเดินเข้าไปมอง ครับ
สภาพแบบมี มีแค่หัวถึง เอว แขนไม่มี เอว ครับ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ หู หูข้างขวาเพราะศพเขานอนตะแคงซ้าย

หูผมเห็นว่าคือหูข้างขวาก็ไม่มี อื
ห่างจากศพห้าเมตรพบเสื้อยืดสีแดงคอกลมวางอยู่ด้านหลังเป็นรู
ห่างจากเสื้อราวยี่สิบเมตรพบกางเกงขาสั้นตกอยู่ใกล้กับลำทาน
ปกติแล้วน้องการอาศัยอยู่กับอา
วันเกิดเหตุซึ่งเป็นวันหยุดน้องไม่ได้ไปโรงเรียน
จึงออกไปวิ่งเล่นตามภาษากับสุนัขคู่ใจ

จึงออกตามหาจนถึงสามทุ่มก็ไม่พบ

และแจ้งความที่สพเมืองจันทบุรี
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาจนถึงสามทุ่ม และเช้าวันนี้มีเจ้าของสวนยางพาราเจอศพ
อาของน้องการบอกว่าพ่อน้องการฝากมาดูแลได้ประมาณหนึ่งปีเศษ
ปกติน้องชอบไปเล่นบริเวณสารพระภูมิเคยเตือนไปหลายครั้งว่าห้ามไปเล่นบริเวณนั้น
ส่วนเรื่องที่น้องการไปแอบเล่นที่ศาลพระภูมิและไปทำลายรูปปั้นนางรำจนอยู่ในสภาพหัวขาด
และวางเรียงอยู่กันบนพื้นปูนใต้ศาลหากน้องทำจริงอาจเป็นเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับ
เพราะชาวบ้านแถวนี้ต่างค้นหัวลุกเมื่อต้องเจอเรื่องราวที่เกิดขึ้น
และเชื่อว่าอาจเป็นอาถรรพ์ที่ทำให้ยังหาชิ้นส่วนน้องไม่เจอ
เจ้าของสวนมังคุดและทุเรียนที่เลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูรวมอยู่ด้วย
โดยทางเจ้าของสุนัขเองให้ความร่วมมือนำสุนัขไปตรวจพิสูจน์

เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิต
น่าจะเกิดจากน้องการเดินหลงเข้าไปในสวนผลไม้เพื่อนบ้าน

และถูกสัตว์ทำร้ายหรือถูกสัตว์มีพิษกัดจนเสียชีวิต
ส่วนอีกประเด็นคือวันที่น้องการหายไปมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
พลัดตกคูน้ำจนเสียชีวิต
และหลังจากศพเริ่มเน่าเปื่อยจึงถูกฝูงสุนัขลากมารุมแทะบริเวณสวนยางพารา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน